เวลาอีกเพียง สาม วันเท่านั้นนะครับ คนอังกฤษต้องตัดสินใจ
ครั้งสำคัญที่จะส่งผลต่อความเป็นอยู่และเศรษฐกิจ
ไม่ใช่เฉพาะแต่ในอังกฤษแต่ยังรวมถึงยุโรปและเศรษฐกิจโลก
ในการตัดสินอนาคตนะครับว่าอังกฤษจะอยู่ในสหภาพยุโรป
ล่าสุดมีท่าทีของหลายชาติในยุโรปนะครับ
ขณะที่ผู้นำของอังกฤษยังคงแสดงท่าทีคัดค้าน

และการจัดตั้งกองกำลังยุโรปที่ล้วนไม่มีมูลความจริงมาโน้มน้าว
ผู้นำอังกฤษยังระบุด้วยว่าการอภิปรายตอบโต้กันสามารถทำได้
แต่ไม่ควรใช้ความมีทิศถีความเกลียดชัง
หรือการแบ่งแยกกันมาเป็นตัวโน้มน้าว
ขณะที่ท่าทีของหลายชาติในยุโรป
ในกรุงปารีของฝรั่งเศสกรุงโรมของอิตาลีแล้วก็กรุงเบอร์ลิน
เยอรมนีก็มีการจัดกิจกรรมจูบขับไล่ความเกลียดชัง

ประชาชนหลายร้อยคนมารวมตัวกันที่คอลโลเซียม
คล้องแขนหรือว่าจับมือกันเป็นวงกลม
จากนั้นก็จูบปากหรือจูบแก้มต่อกัน
เพื่อแสดงสัญลักษณ์โน้มน้าวให้ชาวอังกฤษตัดสินใจ
แล้วก็ส่งต่อไปยังประชาชนที่เยอรมนี
รวมตัวกันที่ประตูแบรนเดนเบิร์ก

ก่อนที่จะส่งต่อไปยังประชาชนที่กรุงปารีส
แล้วก็ส่งไปถึงชาวกรุงลอนดอน
โดยยังหวังว่าการส่งจูบลูกโซ่ครั้งนี้
จะเป็นการสร้างสถิติโลกอีกด้วยครับ